เอาละครับเราเริ่มต้นด้วยการไปดูเรื่องที่
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
อย่างที่ทราบกันถ้านับวันนับคืนเนี่ย
วันนี้ก็สิบสามวัน ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงกันนะครับคือไม่ใช่แค่ทั้งสิบสามชีวิต ใช่ค่ะ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงสิบสามวันสิบสามคืนเนี่ยนะ
ยังรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันมาตั้งแต่วันแรก ทำงานกันทั้งวันทั้งคืน
ในการที่จะพยายามเอาออกมาให้ได้ทางปากถ้ำ
ซึ่งมันก็มีวิธีการเดียวอยู่ณขณะนี้เพราะทางอื่นยังหาทางไม่เจอ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่ต้องฝึกทั้งสิบสามคนให้ดำน้ำ
คือฝึกไปก่อนจะดำออกมาหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ก็ต้องมีการหาปล่อง
โพรงที่อาจจะเป็นทางออกอื่นทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยบอกว่า
หาทางทิศใต้ก็มีโพรงอยู่สี่โพรงโพรงที่สี่น่าจะมีโอกาส
ทางทีมรังนกที่จังหวัดตรังเขาก็หาเหมือนกัน
เรื่องต้นยังไม่เจอแต่เจอโพรงแต่มันเล็กมากไม่รู้จะลงไปได้หรือเปล่า
ลงไปได้แบบคนเดียวอะก็พยายามอยู่นะโพรงเนี่ย
คือตอนนี้ต้องพยายามหาโพรงให้ได้ก็เพราะว่า
เรื่องการดำน้ำที่เราคุยกันมาทุกวันเนี่ยคุณเขียนมาสอน
ว่าเด็กสิบสามคนเนี่ยต่อให้โค้ชเอกด้วย
จะดำได้หรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหอ่อนแรงกันเหลือเกินนะฮะ

จะดำได้หรือเปล่าในเมื่อ
อดีตหน่วยซิลยังเสียชีวิต

ทางนักดำน้ำหรือว่าในสื่อต่างประเทศก็ยังวิเคราะห์
เหมือนเดิมนะคะเหมือนที่นำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่ะ
เขาเป็นห่วงว่าถ้าให้ทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่าดำน้ำออกมา
ออกมาทางเดิมเนี่ย มันไม่ง่ายเลยจริง ครับ
แม้ว่าตอนนี้ถ้าจะถามถึงระดับน้ำ
ระดับน้ำลดลงไปพอสมควรแล้วนะคะ

ใช่แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของอากาศข้างในด้วยนะ
โอ้โหตอนนี้ลดลงออกซิเจนเนี่ย
อย่าลืมว่าในถ้ำไม่ได้มีแค่สิบสามคน
ปกติในถ้ำเนี่ยออกซิเจนก็น้อยอยู่แล้ว
คน สิบสาม วันบวกกับเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานอยู่ทุกฝ่ายทุกหน่วยในขณะนี้

ตอนนี้ภารกิจเร่งด่วนก็เลยต้องเป็นลักษณะของการต่อ สายอากาศ
เพื่อที่จะต่อท่อออกซิเจนเข้าไปในถ้ำ

คนเราพอหายใจออกคืออะไรฮะคาร์บอนไดออกไซด์

ดูเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ก่อนนะครับ
เป็นข่าวเศร้าที่เราก็ได้รับทราบข่าวกัน ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
อดีตหน่วยซิลที่ไปช่วยภารกิจในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ต้องเสียชีวิตจากการดำน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนายพาสกรบุญยลักษณ์ รองผู้ราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยนะครับ
บอกว่าเมื่อตีสองที่ผ่านมา

นักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตหน่วยซิลได้หมดสติขณะดำน้ำ
คือไปปฏิบัติภารกิจแล้วต้องดำน้ำกลับมาที่ฐานปฏิบัติการที่โถงสาม
หมดสติขณะดำน้ำกลับ

คือคู่ที่เป็นบัดดี้ไปด้วยกันก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วล่ะ

จ่าเอกสมาน ลำเลียงขวดอากาศเข้าไปสนับสนุนการทำงานในถ้ำหลวง
นะครับ ไปจากโถงสามไปสามแยกนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทราเทพยาวรางกูล
มีรับสั่งให้รับศพจ่าเอกสมานไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
และจัดพิธีอย่างสมเกียจ แล้วก็ดูแลครอบครัวบุตรหลาน
โดยมีการเคลื่อนศพจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช
ยังฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
หลังจากนั้นญาติญาติก็จะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
จัดงานให้สมพระเกียรติให้สมเกียรตินะครับโดยทั้งจังหวัดเชียงรายเองก็ดีนะครับหรือฐานทัพเรือสัตหีบนะครับเดี๋ยวจะมีการเตรียมการในเรื่องการ จัดงานอย่างสมเกียรตินะครับให้ สมกับความเสียสละของท่านที่ได้เสียสละไปในครั้งนี้
บอกว่าทีมซิลไม่ได้ทำภารกิจด้วยความบ้าบินนะครับ
ไม่ได้ประมาทด้วยหรือไม่ได้ทำงานแบบไม่มีแผน
ทั้งที่สถานการณ์นั้นก็บีบคันและเวลาค่อนข้างจำกัด
และต้องจำเป็นทำงานอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะการเร่งวางขวดอากาศเป็นระยะ
เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการของหน่วยต่าง
นักดำน้ำหนึ่งคนเนี่ยต้องขนขวดอากาศคนละสามถังนะฮะ
ไปวางตามจุดเบสไลน์ต่างนะครับ

ก็คือจ่าเอกสมานกุนันนั้นลาออกมาจากราชการที่เป็นหน่วยซิลแล้วนะครับ
แล้วก็ไปทำงานที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
โดยขณะนี้ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
มีอดีตหน่วยซิลหลายคนมาเป็นอาสาสมัครช่วยงาน
เพราะว่าหน่วยซิลต้องทำงานทำหน้าที่เป็นด่านหน้า
ส่วนอดีตซิลจะเป็นผู้สนับสนุน
จ่าเอกสมานก็ทำหน้าที่สนับสนุน
ด้วยการนำขวดอากาศไปวางตามรายทาง
ซึ่งหลังจากวางขวดอากาศเสร็จ

จ่าเอกสมานตอนที่ดำน้ำกลับหมดสติฮะ
คู่หูที่ไปด้วยก็พยายามประถมพยาบาล

ก็พากลับมาที่โถงสามที่เป็นฐานปฏิบัติการ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง

รีบพานำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าที่สุดแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ทางผู้บัญชาการหน่วยซิลย้ำว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศร้าเสียใจ

เพราะว่าหน้าที่ของหน่วยซิลยังต้องดำเนินต่อ
ซิลฝึกมาให้ทำงานในภาวะเสี่ยง
ต่อการเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิต
เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญและไม่เคยเสียขวัญ

จำเป็นต้องเป็นทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ
หัวหมู่ทะลวงฟันนะครับ

ก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
เมื่อคืนนี้จ่าเอกสมานเนี่ย
ได้ทำหน้าที่ในการสนับสนุนก็คือ

เมื่อวานที่เราไปทำงานก็ร่วมกับทางชาติ
ที่ไปร่วมกันทำงาน

สภาพภายในถ้ำก็ค่อน

ได้ไปวางขวดอากาศเสร็จแล้วนะครับ
ก็กลับมานะครับ

คู่บัดดี้ก็พยายามที่จะ
เมื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ก็เลยพยายามที่เอากลับมาที่โถงสามนะครับ
เมื่อมาที่โถงสามแล้วก็พยายามที่

แต่เจ้าตัวก็หมดสติก็ไม่รู้สึกตัวครับ

การปฏิบัติงานของหน่วยนั้นเราดำ

เรานั้นฝึกมาเพื่อให้ทำงาน
ในภาวะความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการ เจ็บป่วยนะครับ
หรือไม่ว่าแต่เป็นการเสียชีวิตเนี่ย

เชิญตลอดเวลาอยู่แล้วครับ

ผมก็ขอเรียนให้ท่านทราบนะครับ

เราไม่เคยเสียขวัญนะครับ
กำลังพลของเรายังคงฮึกเหิม
กำลังพลพี่น้องเราเนี่ย

ปฏิบัติภารกิจล่าสุดก็คือ

เมื่อสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ

ก็หมดสติขณะดำน้ำนะครับ

ก็ไปวางตามจุดแถวสามแยกนะฮะ

พอเสร็จภารกิจช่วงกลับก็หมดสตินะฮะ
จ่าเอกสมานหรือจ่าแซมนี่

เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

แต่ก็เมื่อมีปฏิบัติการอะไรที่เป็นลักษณะของ

เพื่อนของจ๋าแซมบอกว่าจ๋าแซมจะเสนอตัว

ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไป
อาสาด้วยใจ ไปช่วยนะคะ ครับ

ปัจจุบันก็คือท่ากาศยานแห่งประเทศไทย

แสดงความเสียใจกับวีรบุรุษคนนี้นะคะ

เราก็ไปดูในโลกโซเชียลใน เฟซบุ๊ก ว่าจ่าแซมได้โพสต์อะไรเอาไว้ เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนที่เรา
น่าจะถึงประมาณสักสี่โมง
๔โมงหรือกว่านะครับ
จากทีมงานสนามบินสุวรรณภูมินะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด
ในวันนี้นะครับ แล้วก็มี นักดำจากบริษัท Sea World นะครับ Diving นะครับ
ร่วมเดินทางด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์มานะครับ
ชุดใหญ่นะครับ ไปใช้ในการ ทำงานนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอให้โชคดีอยู่กับเรา พาน้องๆกลับบ้าน

นี่เป็นคลิปวิดีโอสุดท้าย ครับ
บอกว่าก็ไปเจอกันที่จังหวัดเชียงราย

ใช่ นี่บันทึกเอาไว้ช่วงกลางวัน
เมื่อวานนี้นะคะห้ากรกฎาคม
ขณะที่จ่าแซมกับทีมงานเตรียมอุปกรณ์ขึ้นเครื่องบิน
่งหน้าสู่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ก็ไปร่วมภารกิจช่วยเหลือสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวง

เพราะว่าพอไปถึงสองทุ่มครึ่งก็ออกดำน้ำไปวางขวดอากาศเลย

ก็โพสต์ข้อความเล่าถึงประโยค สุดท้ายที่จ่าแซมพูดในคลิป ว่าเจอกันที่เชียงรายครับ
ซึ่งก็บอกว่าข้อความนี้เป็นข้อความนัดหมายในกลุ่มนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
เขาสื่อสารส่งต่อนัดหมายมารวมกันที่เชียงรายค่ะ
เพื่อสมทบกับนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่ยังรับราชการอยู่ในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
เมื่อทราบว่าเรามีภารกิจค้นหานักฟุตบอลทีมหมูป่าและโค้ช
และในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้นักดำน้ำจำนวนมาก
สนับสนุนการทำงานของมนุษย์กบที่จะเป็นส่วนหน้าในการทะลุทะลวงค้นหาเป้าหมาย
จนกระทั่งมาถึงขั้นตอนเตรียมลำเลียงนักฟุตบอลและโค้ชทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำหลวง
จ่าเอกสมานหรือจ่าแซมรับหน้าที่ดำน้ำวางขวดอากาศบนเส้นทางจากห้องโถงสามนะคะ
ไปจนถึงบริเวณสามแยก จ่าแซมเขาทำภารกิจจนสำเร็จอะค่ะ สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีก็ดำน้ำกลับออกมาตั้งฐาน ครับ อืม
ระหว่างทางคู่บัดดี้ที่ดำน้ำก็พบว่าจ่าแซมเนี่ยเขาหมดสติอยู่ในน้ำ
ช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถช่วยได้เสียชีวิตเวลาประมาณตีหนึ่งก็คือเข้าสู่วันที่หกกรกฎาคม
จ่าแซมมีความรักความผูกพันกับพี่น้องนักทำลายใต้น้ำจู่โจมมาตลอดนะคะ
ในเพจเล่าให้ฟังว่าไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่มนุษย์กบต้องปฏิบัติภารกิจ
จ่าแซมหรือจ่าเอกสมานเนี่ยไปช่วยตลอด ไปช่วยกิจกรรมเสมอจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
จ่าเอกสมานจากพวกเราไปในขณะร่วมกันทำงานกับพี่น้องมนุษย์กบ ในห้วงเวลาที่มนุษย์กบทุกคนกอดคอกันเดินหน้า
เพื่อให้ภารกิจสำเร็จตามที่ตั้งไว้ ซึ่งความตั้งใจและความมุ่งมั่นของจ่าจ่าสมาน จะอยู่ในใจของพี่น้องมนุษย์กบทุกคนเสมอ
วันนี้พักให้สบายพวกเราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จสมดังที่ตั้งใจไว้
จ่าเอกสมานกุนันนะคะเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่สามสิบนะคะอายุสามสิบแปดค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าได้ลาออกจากราชการแล้วนะคะแล้วก็ไปทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุสังกัดการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตั้งแต่ปี สองพันห้า
ไม่ว่าจะออกจากหน่วยไปแล้วก็ตามก็ยังช่วยปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทนายนิตินัยสิริสมรรถการ ก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะ อืม
ทางด้านของจ่าเอกสมานได้รับมอบหมาย
ให้ไปช่วยในการลำเลียงขวดอากาศ
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ทางท่ากาศยานไทยพอรู้ข่าวว่าจ่าเอกสมานเสียชีวิต

และมีความอาลัยอย่างยิ่งต่อการจากไป
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวด้วย
ซึ่งจ่าเอกสมานนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง
เสียสละในการเข้าร่วมภารกิจ
เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจและมุ่งมั่น
ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของประเทศชาติ
และท่าอากาศยานไทยค่ะ ต้องเรียนว่าของจ่าเอกสมานเนี่ย
ช่วงแรก คือท่านมาพร้อมกับหน่วยซิลที่มาวันแรกเลย นะครับซึ่ง วันนั้นก็ฉุกละหุกกัน
แล้วก็ ท่าน ใช้วันลาส่วนตัวมา
แล้วก็ทางองค์กรก็ทราบถึงความเสียสละนะครับ

ก็เป็นองค์กรเขามอบหมายมาครับ

นะครับแต่ต้องถือว่าท่านท่านอาสาสมัครมาด้วยใจตัวเองนะฮะ

ก็เลยบอกว่าจะมีการพิจารณาความดี
ความชอบให้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวของจ่าแซมค่ะ

คือก็มีผู้ที่เชี่ยวชาญบอกว่า
บางทีมันก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศด้านในด้วยนะฮะ
เพราะว่านักดำน้ำที่ปฏิบัติงานอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
คือไม่ได้ดำรวดเดียวเหมือนกับภาวะปกติ

คือดำไปก็ต้องโผล่ตามจุดต่าง

ถึงเวลาก็หมดสติโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะฮะ